วันนี้อย่างที่บอกข่าวหลายรสชาติจริงค่ะเมื่อสักครู่นี้
รถคันหนึ่งบรรทุกได้ยี่สิบนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของความหวัดเสียว ครับ
คุณผู้ชมค่ะคุณลุงท่านหนึ่งอายุประมาณหกสิบห้าปีนะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์เกียร์ออโต้เป็นครั้งแรกค่ะ
ครับแล้วก็ทำอีท่าไหนไม่ทราบค่ะเบรกมือเนี่ยค่ะ
มันทะลุแขนของคุณลุงค่ะ นี่เห็น ไหมคะ อ๋อเนี่ยที่ ปักอยู่นะ
โอ้โหเห็นแล้วหวาดเสียวเลย โอ้ยเจ็บเลยอะเห็นแล้วแบบ โอ้
เนี่ยค่ะสภาพแขนหลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่เขาเข้าไปช่วยตัดที่จับเบรกมือ
นะคะออกจากตัวรถมอเตอร์ไซค์เพื่อที่จะพาคุณลุงเนี่ยที่บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล
คือมันทิ่มอยู่แล้วก็คาคือเบรกมันก็ติดอยู่กับรถ
แล้วมันก็ทิ่มแขนคุณลุงอะค่ะเพราะฉะนั้นคุณลุงก็ติดกับรถด้วย
เพราะฉะนั้นเขาต้องตัดออกจากรถก่อนถึงจะพาคุณลุงไปโรงพยาบาลได้
โอ้โหไม่อยากจะคิดเลยเนี่ยค่ะคือรถมอเตอร์ไซคันนี้พุ่งชนกำแพงของหมู่บ้าน
นะคะที่ภูเก็ตค่ะแล้วคุณลุงก็ติดอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ใครเห็นก็อดที่จะหวัดเสียวไม่ได้นะครับคือไม่มีใครไปช่วยดึงออกมาได้หรอกค่ะ
ต้องให้กู้ภัยมาแล้วเอาเครื่องมือเอาครีมมาตัดตัดเบรกออก
แล้วปฐมพยาบาลแล้วถึงส่งโรงพยาบาลนะคะ โอ้ค่ะ โอ้โหนี่ผมเข้าใจถูกไหม
ต้องทำสองอย่างคือตัดเหล็กออกจากรถก่อน
แล้วเหล็กยังคาอยู่แล้วไปเอาเหล็กออกที่โรงพยาบาลอีกที
ต้องทำแบบนั้น ไม่งั้น้ เพราะเขาติดอยู่ไง โอ ย โอ้ย
ตัวเบรกมันติดอยู่กับรถต้องตัดเหล็กออกจากรถก่อน
แล้วมือตรงนี้ก็คือพาคุณลุงไปโรงพยาบาลให้ให้โรงพยาบาลผ่าตัดออก
โอ้โห หวาดเสียวเลยค่ะ แต่คุณลุงเขายังมีสติดีนะคะ ครับ
เล่าให้ฟังบอกเขาขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากหน้าบ้านเนี่ย
ที่ผ่านมาไม่เคยขี่มอเตอร์ไซค์แบบเกียร์ออโต้เลยครั้งนี้เป็นครั้งแรก
ออกตัวปุ๊บก็บิดคันเร่ง รถก็เลยพุ่งไปชนกับกำแพงรั้วที่อยู่ด้านหน้า
แขนซ้ายของเขาเนี่ยไปปะทะกับกำแพงแล้วก็เบรกมือด้านซ้ายของรถนะคะ
มันจะอยู่ติดกับแฮนด์ก็เสียบเข้าที่แขน
แขนก็ติดอยู่กับตัวรถนะคะเหมือนมันมันปักไว้ด้วยกันนะคะ
เนี่ยค่ะก็เลยอยู่ในสภาพนี้เนี่ยก็ต้องดมยาดมนะ
เห็นแล้วก็อาจจะเป็นลมได้เหมือนกันนะคะ คุณผู้ชมอุทาหรณ์นะคะ